บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ คุณอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ

เราคงได้เห็นภาพความรักความคิดถึง
ความโศกเศร้าเสียใจนะคะและความอาลัย

ที่ปวงชนชาวไทยมีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็มีปวงชนชาวไทยรวมไปถึงดารานักแสดงต่างค่ะ
คนกลุ่มนี้ค่ะเขาบอกเลยว่าขอเปลี่ยนความโศกเศร้า
เป็นพลังแห่งการทำความดีมาทำหน้าที่จิตอาสาค่ะ
คอยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน
หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ
เพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

อย่างอาร์ตพระสุทธิ์นักแสดงหนุ่มที่เป็นจิตอาสา
คอยให้บริการรับส่งผู้ที่เดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ

ตั้งแต่ช่วงเวลานี้ของปีที่แล้ว
วันเวลาเวียนมาบรรจบจวนจะครบหนึ่งปีเต็มแห่งความสูญเสียค่ะ
เขาก็ยังคงเดินหน้าทำหน้าที่จิตอาสา
ไม่ว่าจะเป็นการจัดชุดยาแอมโมเนียสำหรับบริการประชาชน
หรือแม้กระทั่งอุ้มคนเป็นลมอย่างภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นะคะ
แล้วก็ทำหน้าที่จนถึงวินาทีที่ประชาชนคนสุดท้าย
เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
เช่นเดียวกันกับแฮกชวนชื่นค่ะนักแสดงตลก
ที่แม้ว่าคนจะมองว่าเขาเป็นจิตอาสาผู้ปิดทองหลังพระ
เนื่องมาจากว่าการที่เขาเองก็ไม่ได้ตกเป็นข่าว
แต่ก็ไม่ได้ทำให้เขานั้นย่อท้อกลับรู้สึกภาคภูมิใจค่ะ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลพี่น้องคนไทย
เสมือนได้ถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเขาเองก็ยังคงทำหน้าที่จิตอาสาผู้ปิดทองหลังพระ

ของการเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
อันที่จริงค่ะคุณผู้ชมนอกจากที่เราพูดถึงนี้
ยังมีคนบันเทิงที่พร้อมใจกันทำดีในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหนุ่มแท็กพารันยู
หรือว่ากลุ่มของอดีตนางเอกดังจอยสิริลักษณ์

ยุ้ยปรัฐมวัลเอิร์ธนันทนัทแอมศิรประภาและก็อีกมากมาย
ขณะเดียวกันที่ส่วนของคนบันเทิงที่เดินทางเข้ากราบถวายบังคม
พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นวันสุดท้าย
ก็มีทั้งแอคติ้งโค้ชชื่อดังครูเงาะรสสุคล
นักแสดงและผู้กำกับรุ่นใหญ่รัญญาศยานนท์
เพราะว่าทุกคนมีหัวใจเป็นดวงเดียวกัน
นั่นก็คือหัวใจแห่งความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพียงแค่เหล่าดาราเซลปทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะ
รวมไปถึงปวงชนชาวไทยทุกคนค่ะ
ที่เดินทางมาจากทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
มากันอยู่ที่เดียวนะคะมาเป็นศูนย์รวมจิตใจกัน
อยู่ด้วยกันแบบนี้แล้วก็เป็นจิตอาสา
ช่วยเหลือกันตลอดระยะเวลาจนเกือบจะหนึ่งปีที่ผ่านมาเลย
แล้วก็ขอส่งกำลังใจแล้วขอบคุณ
เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกภาคทุกส่วนเลยนะคะ
ที่ดูแลปวงชนชาวไทยเป็นอย่างดีค่ะ
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ